คือมันเหมือนกับมีเสียงระเบิด
เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกกับเราตั้งแต่ตอนค่ำนะ

โอ้โหและนี่คือภาพล่าสุดตอนนี้ค่ะ
ดูเปลวเพลิงสิคะครับ

ตอนเย็นเนี่ยยังเป็นลักษณะของการปะทุ
ครับ สักสองสามจุดแต่ไฟเนี่ยมันไม่ได้ลุกเยอะขนาดนี้
เมื่อสักครู่เนี่ยมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาด้วยนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
มันยังมีจุดที่เป็นสารเคมีหรือจุดอะไรที่มันจะสามารถระเบิดเพิ่มเติมขึ้นมาได้อีก
แต่จะเห็นได้ชัดว่าตอนตอนหลังสองทุ่มที่เรากลับเข้ามา ค่ะ
ไฟยังไม่เยอะขนาดนี้ ตอนนี้โอ้โหเยอะมาก ยังไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ
นี่ก็ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่
โอ้โหวันนี้งานหนักจริงครับทุกผู้ชมครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะถ้าถามว่ายากลำบากตรงไหน
ประเด็นแรกเลยค่ะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่คุณวิมลวันธรรมนักข่าวของเรา
คุยด้วยเมื่อช่วงหัวค่ำ เจ้าหน้าที่บอกว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของควัน ครับ
คือควันที่มันพวยพุ่งขึ้นมาเนี่ยค่ะมันอันตรายแล้วก็พอสูดดมเข้าไปเนี่ยจะมึนมาก
ครับ เจ้าหน้าที่บางคนมีแค่หน้ากากอนามัยเหมือนที่เราใส่กันปกติเนี่ยค่ะ ใช่ครับ
ดังนั้นก็จะสูดดมเข้าไปแล้วควันมันเยอะแล้วมันทำให้มึนศีรษะสองคือเจ้าหน้าที่เอง
ไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยดับเพลิงหรืออะไรก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งอาสาสมัครนะคะ ครับ
ไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่บอกเองว่าเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอกับปฏิบัติการในการดับไฟที่โรงงานแห่งนี้
เพราะว่าคุณผู้ชมนึกภาพนะคะตั้งแต่ตีสามเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้สองทุ่มห้าสิบสองนาทีนี่คือภาพสดอย่างที่เห็นยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เลยค่ะ
และที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่ไฟไหม้เพลิงไหม้ธรรมดานะครับ
ท่านผู้ชมครับ มันไม่ใช่แค่ ซากเท่าฐาน ไม้ปูน เศษซากปรักหักพัง
ไม่ใช่นะครับนี่คือสารเคมีทั้งนั้น ใช่ค่ะ
นี่ผู้สื่อข่าวในพื้นที่ของเราแจ้งบอกว่าเจ้าหน้าที่เองก็ต้องแจ้งเตือนทุกคน
ทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ทำงานหรือว่าสื่อมวลชนที่ไปติดตามเหตุการณ์อยู่ว่าให้ระมัดระวัง
แล้วก็รอฟังสัญญาณกันให้ดีด้วย ถ้าถึงเวลาที่มันเป็นจุดที่มันไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้เกี่ยวกับเรื่องของไฟแล้วก็สารเคมีนะตรงนี้เนี่ย
ยังไงก็ต้องอพยพ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะกลับไปในพื้นที่ที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการนะคะ
รอครู่เดียวเพราะว่าตอนนี้คุณวิมวลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่นั่นนี่ค่ะปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ นี่นะคะพยายามที่จะควบคุมเพลิงนะคะ
ฉีดโฟมเข้าไป เป็นสารเคมีชนิดไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องฉีดไว้ก่อน
คือเมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ยค่ะคุณวิมลวันได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จุดที่ไฟกำลังลุกไหม้นะคะ
ครับ อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องใช้สารเคมีชนิดพิเศษในการควบคุมเพลิงที่เกิดจากสารเคมีในลักษณะแบบนี้
คือเจ้าหน้าที่เขาเตรียมอยู่ตอนที่คุณวิมลวันคุยอะนะตอนหัวค่ำนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจนถึงเวลานี้เนี่ย
ได้มีการใช้สารเคมีดังกล่าวเพื่อควบคุมเพลิงแล้วหรือยังครับ
นะคะเพราะว่าสารเคมีดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะพิเศษ
ควบคุมเพลิงในลักษณะแบบนี้นะคะ คือเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ที่ควบคุมสถานการณ์เนี่ย
บอกว่าถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ย มันต้องเป็นลักษณะรวมสารเคมีที่มันสามารถใช้ดับเพลิง
ระงับเพลิงจากสารเคมีของโรงงานตรงนี้ได้ ในการปูพรมเข้าดับแบบเป็นเอกภาพ
ทีเดียวพร้อมกันแบบพลึบเลยเพื่อมันจะได้ดับไฟกันได้แบบเห็นผลได้ชัด
แต่ว่าตรงนี้มันยากหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่เองก็อ่อนแรง
เนื่องจากปฏิบัติกิจตั้งแต่ตีสามผ่านมา ไฟเองก็เยอะและปะทุขึ้นตลอดนะครับ
ค่ะ เพราะว่าท่อที่อยู่ในพื้นที่โรงงานทั้งหมดเขาเป็นท่อแม่แล้วมันก็ระเบิดปุบปับปุบปับเวลาเนี่ยฮะ
วันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราพร้อมที่จะรายงานสดมาจากในพื้นที่นะคะ
ตามจากคุณวิมลวันคะเชิญเลยค่ะ จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวนะคะ
ตลอดช่วง หนึ่งถึงสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะได้ยินเสียง ปะทุ ดัง ปุ้งปุ้งออกมาตลอดเวลานะคะเป็นเป็นระยะเลย
แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมข่าวที่อยู่จุดนี้ตั้งข้อสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าในจุดพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
น่าจะมีถัง น่าจะมีถังลักษณะลักษณะเหมือนถังแล้วเกิด
แล้วเกิดระเบิดขึ้นมานะคะ ตอนนี้เท่าที่เราเห็นอยู่นะคะ
ก็จะเป็น ทิศทางลมที่เปลี่ยนไป ตอนนี้กำลังเปลี่ยนทิศอีกแล้ว
แล้วก็เราสังเกตเห็นว่า เปลวเพลิงเนี่ยปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
เป็นสีดำมีการเผาไหม้กับวัตถุบางอย่าง เกิดขึ้นนะคะ
เราสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่สาหลายคนที่ ถอนออกจากพื้นที่นะคะ
แต่ว่าจากการสอบถามแล้วเนี่ยทราบว่าเป็นลักษณะของรถที่บรรทุก

เข้ามาในพื้นที่แต่ว่าโฟมนั้นก็หมดจึงต้องมีการเปลี่ยน ตลอดเวลานะคะ
แต่ด้วยแสงไฟที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เลยทำให้สถานการณ์
ต้องบอกว่าไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นักนะคะ
ถ้าเราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ระดมทุกสภากำลังเลยนะคะในการเข้ามาดับเพลิง
เพราะว่าตั้งแต่ตีสามจนถึงตอนนี้ก็หลายชั่วโมงแล้วแต่ดูเหมือนว่า
สถานการณ์นั้นก็ยังควบคุมไม่ได้นะคะ
เมื่อช่วงเย็นเนี่ยเราพยายามสังเกตการณ์ก็จะเห็นว่ามี
นำเอา โฟมที่ผสมด้วยน้ำนะคะ พยายามที่จะโปรยลงไปยังจุดเกิดเหตุ
เพื่อที่จะระงับเพลิงที่เกิดขึ้น ช่วงแรกๆนั้นดูเหมือนปฏิบัติการ
จะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนักนะคะเนื่องจากว่าจุดที่โปรยโพรมลงไปเนี่ย
มีปัญหาเรื่องของเอ่อจุดไม่ตรงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ
จึงใช้เจ้าหน้าที่ในการชี้จุดรวมไปถึงใช้อากาศยานนะคะ
ของศูนย์ต่อต้านภัยพิบัตินะคะ มาระบุจุดด้วยความร้อน
จึงสามารถที่จะระบุพิกัดของจุดที่เป็นต้นเปลวเพลิงได้
คลังน้ำมันศรีราชาเข้ามาที่จุดเกิดเหตุเติมโฟมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นความหวัง ของเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าทุกครั้งที่โฟม ขาดหรือว่าขาดช่วงในการเข้าไปดับนะคะ
ก็จะทำให้เปลวเพลิงนั้นรุนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อย่างภาพที่ ทางคุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ต้องเรียกว่าสถานการณ์โดยรอบนั้นไม่ปกติจริงๆเลยนะคะในขณะนี้
ทางเจ้าหน้าที่ปอพรวมไปถึงทหารนำเอารถน้ำรวมไปถึงรถโฟมเนี่ย
เข้ามาในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะเร่งสกัด เพราะว่า
รัศมีที่มีการประกาศให้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัย จากห้ากิโลเมตรนะคะ
ตอนนี้ขยายเป็นสิบกิโลเมตรแล้ว ก็เนื่องจากว่า
เปลวเพลิงนั้น ลุกไหม้ขึ้นมามีการเปลี่ยนทิศทางตลอด
ก็จะทำให้ผู้ประสบภัยที่ย้ายออกจากบ้านของตัวเอง
อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ก็ได้รับอันตรายนะคะ
ก็เลยต้องย้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย
กลุ่มควันตอนนี้ต้องบอกว่าหนาแน่นเป็นอย่างมากนะคะ
มีอากาศยานของ
กลุ่มต่อต้านภัยพิบัตินะคะขึ้นไปบิน เหนือ กลุ่มควันนั้นนะคะ
เพื่อที่จะดูว่า รัศมีหรือว่าจุด ที่เป็น ศูนย์กลางนะคะ ของเพลิงนั้นอยู่ตรงจุดใด
ซึ่งเป็นมุมที่มีความสำคัญมากนะคะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ภาคพื้นเนี่ย
ไม่สามารถที่จะมองเห็นที่ต้นเพลิงได้ แต่ขณะเดียวกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ด้วยความเสี่ยง ก็พยายามที่จะฉีดน้ำบริเวณโดยรอบนะคะ
เพื่อรักษาอุณหภูมิเพื่อไม่ให้เพลิงเนี่ย ลามออกมาบริเวณด้านนอกได้
ให้มีการเผาไหม้อยู่ในบ่อซึ่งก่อนหน้านี้มีการออกมาระบุว่า
ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาบ่อแรกที่ สามารถดับไปได้นะคะ
ก็คือหนึ่งบ่อด้วยกันแต่ว่ายังเหลืองที่ยังคงปะทุอยู่
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น บ่อที่กำลัง ประขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะเติมโฟมเพื่อที่จะสกัดเพลิงค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะ แจ้งให้ สื่อมวลชน รวมไปถึง
เมื่อสักครู่นี้คุณวิมลวันบอกว่าให้สื่อมวลชนระวังตัวด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะต้องขยับถอยออกมาค่ะคือคุณวิมวลวันบอกว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเห็นเริ่มมีควันขาวอย่างนี้ค่ะ
ให้เริ่มขยับถอย ครับ เดี๋ยวเราจะเจาะหน้าจอไว้ให้ท่านดู
ไปด้วยนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ณที่เกิดเหตุณขณะนี้
แต่ท่านผู้ชมคงมีคำถามในใจว่าความยากความง่ายของการดับไฟ
ดับเพลิงจากโรงงานสารเคมีตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ค่ะ
เราจะคุยกับพี่ยอดนะฮะพี่ยอดนายอัญวุฒิโพออำภัยนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลที่ร่วมกระตันยูเข้าไปช่วยระงับเหตุตั้งแต่เมื่อเช้า
นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
สวัสดีครับพี่ยอดครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิมาสอนและท่านผู้ชมไทยรัฐทุกท่านครับ ครับ
พี่ยอดเข้าไปตั้งแต่เมื่อเช้าเลยหรือเปล่าฮะตอนตีสามตีสี่ที่เกิดเหตุ
สามนาฬิกากว่าใช่ครับและขณะนี้นะครับณปัจจุบันนี้เลย
ซึ่งเหมือนกับเหมือนตอนนี้นะครับมันน่าจะเป็นปัญหานะครับ
เพราะว่าแสงเพลิงที่เมื่อตอนกลางวันเหมือนทำทีท่าจะสงบลงไปขณะนี้นะครับ
ปัจจุบันเลยมันทวีคูณความรุนแรงขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัว
ตอนตอนนี้พี่ยอดก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตอนนี้มันขยายตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องสั่งดับเพลิงทั้ง สำนักป้องกันและบรรเทา
น้ำยาโฟมเข้าไปเตรียมจะอัดตอนนี้ต้องถอยออกมาเพราะว่าเพลิง
มันขยายวงกว้างแล้วถ้าตอนเนี้ยในภาพจะเห็นนะครับ
ตรงจุดที่เป็นต้นเพลิงเนี่ยมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่มีความไวไฟแล้วก็มีแรงดันสูงนะครับ
ตอนนี้นะครับแสงเพลิงที่ลุกขึ้นจากพื้นดินเหนือท้องฟ้า
ขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยสูงกว่ายี่สิบเมตรนะครับ แสงเพลิงลองนึกดูนะครับ โอ้โห
ว่าแสงเพลิงขนาดใหญ่นะครับพร้อมกลุ่มควันเปลวอ่า
เปลวไฟจะเอาเฉพาะเปลวไฟสีส้มเหลืองเนี่ย
มันลุกขึ้นบนท้องฟ้าสูงมากกว่าสิบห้าถึงยี่สิบเมตร แล้วมี โอ้โห
พี่ยอดแล้วจะทำยังไงพี่ยอดนะขณะนี้จะทำยังไงอะ
ตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยมีต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
มุดปาการในอำเภอและก็ส่วนเกี่ยวข้องต่างต่างนักดับเพลิงเนี่ย
ต้องบอกว่าทุกเทศบาลในจังหวัดสมุทรปราการ
นะครับพี่น้องอาสาสมัครหน่วยเบาสารภัย
ทั้งในสมุทรปราการแล้วก็ในนครบานนะครับ

เพราะว่าเป็นเวรรับผิดชอบนะ
ปัจจุบันนี้เรายังไม่ได้ถอนกำลังเลยนะครับ

พี่ยอดคะแล้วทำไมตอนนี้มันปะทุขึ้นมา

ผมคิดว่าตอนนี้นะครับความร้อนที่มันสะสม
ความร้อนที่มันสะสมจาก วาวหรือ วาวหรือท่อตรงไหนสักอันหนึ่ง
ที่มันมันสะสมตั้งแต่ตอนที่มันลุกแล้ว

เพราะตอนนี้ ภาพที่เห็นคือเปลวเพลิงเนี่ยมัน มีความไวไฟอย่างที่ผมบอกนะ
แล้วก็มีแรงดันมีแรงดันมีความไวไฟที่ทำให้เปลวไฟเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไป
บนฟ้าเนี่ยสูงมากกว่าสิบห้าเมตรสิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลยด้วยซ้ำนะครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้มันแผ่ขยายออกขยายวงกว้างในภาคพื้นนะครับ
เป็นของเหลวซึ่งไหลขยายออกไปตรงจุดที่มันดับแล้ว
ตอนนี้มันทำให้มันลุกเป็นพื้นที่กว้างขึ้นมากกว่าเดิม
จนเจ้าหน้าที่ต้อง ล่นถอยนะครับ ครับ พี่ยอดพี่ยอดผมถ้าข้อมูลตรงไหนยังไง
เดี๋ยวพี่ยอดช่วยช่วยด้วยนะคือถ้าข้อมูลก็คือพื้นที่ของโรงงานตรงเนี้ย
มิงตี้เนี่ยห้าไร่ใช่ไหมจุดที่เป็นที่มีการเพลิงไหม้
ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ย
เราไม่มีมีอะไรรู้ที่ชัดเจนแม้กระทั่งน้ำยาที่ ลุกไหม้อยู่ขณะนี้เรายังไม่
อะไรนะครับ มันมากกว่านั้นคือความไวไฟของมันเนี่ย แต่แต่ว่า
ความไวไฟของมันทำอันตรายผิวหนังด้วยเพราะว่ามันผสมน้ำแล้ว
โดนผิวหนังโดนร่างกายเนี่ยปวดแสบปวดร้อนเนี่ยทนไม่ไหวครับ
ต้องไปหาน้ำแข็งมา พี่ยอดก็คือนอกจากสารเคมีที่มันอยู่บนโรงงานบนโกดัง
ก็ตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีตามท่อในใต้ดินของโรงงานอีกประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ในในกายภาพที่เรามองเห็นผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าในภาคพื้นมันมีเปลวไฟที่โพยพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ
พวยพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินเป็นลักษณะอ่าถ้าเผื่อตรงส่วนที่มันอ่า
เป็นของเหลวผสมน้ำและกระจายไปทั่วพื้นพื้นของโรงงานเนี่ย
ขณะนี้มันก็ลุกอยู่เป็นลุกอยู่บางเป็นลุกไฟลุกขึ้นธรรมดา
แต่ตรงจุดที่เป็นเซ็นเตอร์หรือเป็นตรงกลางที่เป็นท่อจากใต้ดินเนี่ย
มันมีแรงดันซึ่งส่งให้เปลวไฟเนี่ยสูงขึ้นดันขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงมากกว่า
ตอนนี้ปัญหาและอุปสรรคในการควบคุมเพลิงมีอะไรบ้าง
เมื่อสักครู่นี้ตอนหัวค่ำได้คุยกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
บอกว่าเจ้าหน้าที่เองก็จำนวนไม่มากพอ

รวมไปถึงโฟมที่ฉีดไปมันไม่ต่อเนื่องด้วยอะไรด้วย
พี่ยอดเล่าให้ฟังหน่อยว่าอุปสรรคมันมีอะไรบ้างคะ
เอาตรงนะครับตอนนี้เหมือนกับโบราณสุภาษิตเลย

ไฟเชื้อเพลิงมันมากกว่า
มากกว่าน้ำยาที่เรามีอยู่
และต้องบอกว่าในวันนี้ในการดับเพลิงครั้งนี้
นะครับระดมน้ำยาโฟมน้ำยาเคมี

นะครับเมื่อตอนช่วงค่ำที่ผ่านมาท่านอาจารย์สวัสดิ์นะครับ
เป็นน้ำยาที่สามารถดับไฟได้ทุกชาร์จนะครับอ่า
ใช้จำนวนมากลองมาดับแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับ
ว่ามันสามารถดับไฟแรงสูงดับไฟฟ้าดับอะไรได้โดยที่ไม่มีอันตราย
แล้วก็ดับได้ควบคุมเพลิงได้ในทุกชนิดประเภท
แต่อันนี้เอาไม่อยู่ครับ
แล้วพี่ยอดแล้วจะทำยังไงเนี่ยณขณะนี้เราจะทำยังไงกัน
เขาวางแผนแบบไหนอะไรยังไงฮะหรือว่า หรือว่า ก็ต้องปล่อย ไป ตอนนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่
ผมคิดว่าน่าจะทำได้แค่เพียงหล่อเลี้ยงไม่ให้มันลุกลามไปออกไปนอกสถานที่นะครับ
แล้วก็ปล่อยให้มันไหม้จนหมดนี่คือวิธีที่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะครับ
แต่ชาวบ้านเนี่ยผมก็บอกว่าผมเป็นห่วง
เป็นห่วงชาวบ้านที่อยู่โดยรอบของโรงงานนะครับ
ตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะครับผมบอกรายงานอย่างนี้
เพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงครึ่งวันเที่ยงเนี่ย
กลุ่มควันสีดำที่เป็น เป็นอันตรายต่อร่างกายเนี่ย
กลุ่มควันสีดำที่ลุกไหม้อยู่เป็นหลายชั่วโมงเนี่ย
เมื่อช่วงเกิดเหตุตั้งแต่ตอนเกิดเหตุจนถึงตอนเที่ยง
ควันสีดำนี้มันปกคลุมไปทางฝั่งทิศ
จากโรงงานมันปกคลุมไปฝั่งทิศตะวันออกของที่เกิดเหตุ
คือมุ่งหน้าไปทางชนบุรีก็คือไปทางสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แต่ก็ได้รับอันตราย พี่ยอดพี่ยอดผม
พี่ยอดพี่ยอดเดี๋ยวผมผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนพี่ยอด

ถ้าฟังจากที่พี่ยอดบอกหรือว่าเราคุยกับเจ้าหน้าที่มาตั้งแต่ช่วงค่ำด้วย
ก็คือการที่เราจะปล่อยให้มันก็ต้องปล่อยให้มันไหม้ไปจนว่อจนหมดเนี่ย

เพียงแต่ว่ามันเกินกำลังต่อเครื่องมือหรือว่าสารเคมีหรืออะไรที่จะไปดับ
มันก็ต้องปล่อยให้มันมันดับไปมันไหม้จนมัน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราหยุดทำงานเลยครับ
แต่เราเนี่ย แต่เราจะเราจะไปหล่อเลี้ยงตรงอื่นไม่ให้ลามไปประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
เราจะใช้ลดอุณหภูมิตรงมุมอื่นนะครับตรงส่วนที่มันอันตรายต่อเจ้าหน้าที่
หรือคนที่จะเข้าไปทำงานอันตรายเราจะถอนออกมาเพื่อเพื่อปล่อยให้มันลุกไหม้
เครื่องไม้เครื่องมือของเจ้าหน้าที่ขาดแคลนอะไรไหมฮะอย่างเช่นหน้ากงหน้ากากอะไรพวกนี้ในการป้องกัน
ระดมกำลังกันเอามาบริจาครวมไปถึงน้ำดื่มอาหารเนี่ย
มาอยู่เต็มไปหมดนะครับตอนนี้อุปสรรคก็คือ
เชื้อเพลิงที่มีความรุนแรงของแสงเพลิง
ที่ทำเป็นปัญหาให้กับนักดับเพลิงที่ยังควบคุมไม่ได้เท่านั้นเองครับ
ค่ะพี่ยอดคะถามเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาถาม
เยอะมากผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ว่า
คือทางโรงงานเองเนี่ยค่ะ
ได้มาให้ข้อมูลกับทางกู้ภัยดับเพลิง
เจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานกันอยู่เนี่ย

ว่าสารเคมีในโรงงานเนี่ยใต้ดินมันมีไหม

ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เห็นเลยผมไม่เจอนะครับ

เพราะผมอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
สามนาฬิกาสี่นาฬิกาจนถึงณปัจจุบันตอนนี้
ไม่เหมือนกับเพลิงไหม้ที่อื่นนะครับ
โรงงานอื่นจะมีทั้งฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มา
เอาแปลนมาบอกมาชี้ว่าวาวอยู่ตรงไหน

เพื่อให้ใช้อุปกรณ์ควบคุมเพลิงได้ตรง

แต่ณปัจจุบันตอนนี้เรายังไม่เห็นแผนกต่าง
ไม่รู้ว่าตรงอื่นเขาเห็นหรือเปล่านะครับ ครับ
ยอดคะจริงมันสำคัญใช่ไหมพี่
อธิบายหน่อย ว่าการที่ อืมมันสำคัญมาก มันสำคัญมากครับเพราะว่าถ้าเผื่อมี บอกชนิดเชื้อเพลิงให้เรานะครับบอกชนิดเชื้อ เพลิงให้ตอนนี้เหมือนกับเจ้าหน้าที่ต้องค้นหาอืม ครับ
ตัวเองนะครับวันนี้ต้องบอกว่าที่ผมรายงานก็คือครับ
ระดมกำลังกันมอนิเตอร์นะครับ
ทั้งทั้งผู้ว่าท่านผู้ว่า
หาแผนผังกันเองนะครับแล้วก็
ให้ข้อมูลกับทางจุดเกิดเหตุอยู่ตลอดเวลาครับ โอ้โห ค่ะขอบ
คุณพี่ยอดมากเข้าใจว่าปฏิบัติหน้าที่ หน้างาน
เลยนะอันนี้คือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้างาน โอ้โห
คือวันนี้เราเห็นทางโรงงานเนี่ยเขาไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจ

ก็ฝากนะฮะเผื่อพี่ตำรวจหรือว่าท่านผู้ว่า

อาจจะสื่อสารกันไม่ถึงหรือไม่เข้าใจอะไรยังไง

เขาบอกเขายังไม่รู้เรื่องของสารเคมีมีชนิดไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

เฉพาะแผนผังของโรงงานจุดไหนมีสารเคมีตรงไหนยังไง

ขอบคุณที่สละเวลาเข้าใจว่าเหนื่อยนะคะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ้ามีอะไรจะสอบถามพี่ยอดเพิ่มเติมนะคะ

โอ้โหนี่ฮะคือฟังแล้วก็แหม่มันรุนแรงจริงช่วงนี้

ติดตามจากคุณวิมวลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ยังพร้อมรายงานสดอยู่ที่นั่นโอ้โห
ไฟยังน่ากลัวอยู่เดี๋ยวติดตามจากคุณวิมวลวันเลยนะคะ

โรงงานไฟไหม้ในพื้นที่กิ่งแก้ว

อยู่ระหว่างการถอนกำลังออกทั้งหมดนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่อาสาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เจ้าหน้าที่ทหารรวมไปถึงตำรวจที่ดูแลในพื้นที่

กำลังถอนในส่วนของยานพานะออกจากพื้นที่ทั้งหมดเลย
สาเหตุจากการที่ไฟนั้นลุกโหม
เราค่ะก็ทำให้ทราบว่า
เหตุที่ไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งก็เกิดจากฝนที่ตกลงมานะคะ
แล้วก็รวมไปถึงลมที่แรงมากขึ้นด้วย
ขณะเดียวกันก็บอกว่าโฟมที่ใช้ฉีด
เพื่อที่จะสกัดเปลวเพลิงนั้นไม่สามารถที่จะสกัดได้นะคะ

ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่รวมไปถึงสื่อมวลชนในพื้นที่เนี่ย

จากโรงงานไฟไหม้ย่านกิ่งแก้วค่ะ
ออกมาแล้วนะฮะ สำหรับสื่อมวลชนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับก็อย่างที่พี่ใช่ ค่ะ
บอกว่า ทำได้ดีที่สุดนะขณะนี้ก็คือฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้ไม่ให้มันลุกลามไปในพื้นที่ตรงอื่นอีกนะฮะส่วนตรงจุดนั้นเนี่ยที่มัน
ปะทุแล้วมันโหมลุกไหม้ขึ้นอย่างแรงเนี่ยณขณะนี้อาจจะต้องปล่อยให้มันวอดไป
คือเผาไปสารเคมงสารเคมีอะไรตรงนั้นให้มันเผาไปให้หมดอะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะอย่างที่คุณเมื่อวันรายงานมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อีกหนึ่งปัญหาสำคัญคือตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนลงเม็ด ครับ
แล้วไม่ได้หมายความว่าฝนตกแล้วจะทำให้ไฟที่บริเวณโรงงานดับนะคะ
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่บอกว่ายิ่งฝนตกมันจะยิ่งทำให้ไฟตรงนั้นที่มีสารเคมีอยู่ข้างใต้
มันยิ่งปะทุขึ้นมาอันนี้อีกหนึ่งปัญหาสำคัญ
เดี๋ยวถ้ามีอะไร เพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะกลับไปสดที่นั่นนะคะเดี๋ยวเรามาตามข่าวกันต่อ ครับ ครับ